ต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับการจับกลุ่มแกนนำนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้ไปดูในเพจเฟซบุ๊ก
ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะ

เยาวชนชายถูกจับอีกหนึ่งคนนะคะ
ก็คือนายคณพฤษอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนโรงเรียนมัธยมสาธิตแห่งหนึ่งย่านบางเขน
ที่แต่งชุดนักเรียนขึ้นเวทีปักหมุดคณะราช
ท้องสนามหลวงเมื่อวันก่อน
ล่าสุดถูกตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าควบคุมตัว
พร้อมกับนายนวัดเลี้ยงวัฒนา
ผู้ต้องหาตามหมายจับของสารแขวงปฐุมวัน
ก่อนที่นายนวัดจะถูกแยกตัว
ไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง

ส่วนเยาวชนชายอายุสิบหกปีคณพฤษเนี่ยนะคะ
ถูกนำตัวไปที่โรงพักปฐุมวัน
เพื่อเข้าสู่กระบวนการคดีเด็กและเยาวชนค่ะ

ที่สามย่านมิดทาวน์
จบในเวลาห้าโมงครึ่งช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
หลังจากนั้นทั้งคู่เรียกรถแท็กซี่
เพื่อจะไปสมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมอีกจุด
ขณะที่กำลังจะขึ้นแท็กซี่นี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจนอกเครื่องแบบห้านาย

ส่วนหนึ่งกดตัวนายนวัดไว้กับเบาะด้านหลัง
อีกส่วนหนึ่งเข้าถึงตัวนายคณพฤษ
สั่งห้ามไลฟ์สดกับเหตุการณ์การจับกลุ่ม

ตำรวจบีบมือนายคณพฤษ
ต้องปล่อยโทรศัพท์หล่นลงกับพื้น
จากนั้นตำรวจได้สั่งให้คนขับรถแท็กซี่
ออกรถมุ่งหน้าไปอย่างแยกพญาไทย
เพื่อไปกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง

นำตัวนายนวัดไปควบคุมที่นั่น
ส่วนน้องคณพฤษเนี่ยถูกนำตัวไปที่โรงพักปฐุมวัน
เพื่อรอผู้ปกครองเดินทางมาพูดคุย
ตำรวจค่ะหลังจากนั้นมีการพูดคุย
ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองของคณพฤษ
เรื่องของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง

ห้ามรวมตัวกันเกินห้าคน
ขอให้ผู้ปกครองพูดคุยเข้มงวดกับคณพฤษ
ไม่ให้มาชุมนุมและขึ้นเวทีประสัยอีก
โดยให้ผู้ปกครองลงลายมือชื่อ

แล้วก็รับตัวคณะพฤษกลับบ้านไปนะคะ
เรื่องนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันนะคะ
ทวิตเตอร์ก็ร้อนแรงเหมือนกันค่ะ